เอาละมากู้ภัยมา
แม่งเชิญดูคุยกับพวกเรา
พี่พี่ลงมากับผมมา
เดี๋ยวผมพาไปกินเหล้าผมซื้อได้ ตำรวจแถวนี้ซื้อไม่ได้หรอก
ใช่ผมถามว่า ถ้าพี่อยากกินเหล้าเดี๋ยวผมพาไปซื้อ เสื้อข่อยย้ำมันนี่มา

หืม กินไม่ให้ยัง ไม่ได้ตกนี่
กินยังไง
เดี๋ยวผมนี่นะ
มองมันเหยียบ ได้ทำงาน
เมื่อเช้าวัน
กลับมาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
ป่าไปเลยเนี่ย
ลงมาลงมา
ไปมา
ถอยมา มาเร็วจะลงไหม จะลงไหม จะลงไหมเนี่ย
เอาเอาเอาเอา เดี๋ยวจัดการฟันกิ่งไม้ฟันไปฟันไป
ฟันเลย ฟันเลยทำมันได้ไหม เฮ้ยทำมันได้ไหม
เบาๆนะ

ยัง นอนลง นอนลงจับให้หลังนอนนอนนอนนอน ตะปูตะปู
มือมามือมาจ้ะ ต้องใช้วิธีนี้แหละ
มันกลัวเหมือนกันรู้เรื่อง